ค้างค่าเช่าถ้าอยากขายต่อจ่ายมาแสนหนึ่ง
เงินแสนนึงผมจะเอามาจากไหน

จ่ายไหม มานี่ก่อนแล้วจะ

อนุมัติเร็ว รับเงินสดหนึ่งแสนทันทีเลย

เงินติดล้อโชว์โฮมใหม่